เป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านเขาถ่ายเอาไว้
กับสุนัขไซบีเรียนจริง
คลิปนี้คนรักสุนัขบอกว่าอาจจะทนดูไม่ได้ด้วยซ้ำนะ

โอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เป็นจังหวะเหวี่ยงแบบนี้ค่ะ
ครับเห็นผู้ชายคนนี้ไหมฮะเดินอยู่หน้าบ้านตัวเองแหละครับ
ในรั้วบ้านเนี่ยแหละฮะสักพักหนึ่งเนี่ยก็ไปเปิดกรงสุนัข
สุนัขไซเบเรียนตัวใหญ่เนี่ยอยู่ในกรงผู้ชายคนนี้เหมือนโอ้โห
ดึงคอมาเลยคุณ และลักษณะการทุ่มเนี่ยดูอีกทีเนี่ยเนี่ย เนี่ยโอ้ย
โอ้โหทุ่มลงไปจนคนที่แอบถ่ายเขาตกอกตกใจ
กรี๊ดลั่นเลยอะ กรี๊ดลั่นเลยนะฮะเออเนี่ยฮะกลายเป็นเรื่องเลยฮะ
เพราะว่าคนที่เห็นคลิปนี้บอกทนไม่ได้จริงกับความโหดร้ายทารุณ
แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของสุนัขก็ตามนะฮะคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้โพสต์เผยให้เห็นสุนัขพันธ
สุนัขมันร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วฮะก่อนที่เพื่อนบ้านผู้หญิงรายนี้ที่แอบถ่ายคลิปเนี่ย
จะตะโกนห้ามสุดเสียงด้วยความตกใจครับ ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าเจ้าของหมาเนี่ย
เป็นชาวต่างชาติสองสามีภรรยาอยู่บ้านเดียวกัน
ย้ายมาอยู่ในย่านอินธรรมระสุธิศาลได้ไม่นานนี้เองนะฮะ
แล้วก็ชอบทำร้ายสุนัขอยู่บ่อยครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ทำแรงขึ้นเรื่อยนะฮะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยร้องโหยหวนนะฮะ
ก่อนหน้านั้นก็เคยได้ยินเสียงสุนัขนะมันร้องแบบนี้ทุกวันทุกวันเลย
แสดงว่าสุนัขมันถูกทุบถูกตี
เพราะว่าเจ้าของเอาทั้งไม้ตีมันเตะหน้ามัน
แล้วก็ครั้งล่าสุดที่เป็นคลิปเนี่ยคือทุ่มลงพื้นฮะ
หลังจากนั้นก็ขังมันไว้ในกรงแคบตลอดเวลาคุณ
มันก็ต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นบ้างนะฮะ
แต่นี่ขังไว้ในกรงเล็กตลอดเวลานะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าสาเหตุที่เจ้าของสุนัขทำร้ายสุนัขบ่อยเนี่ย
น่าจะเกิดจากน้องสุนัขขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง

ทางมูลนิธิได้ประสานพันธ์ตำรวจเอกสุธิศักดิ์
พิริยพินโยภูมิกับการสนสุธิศาล
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าของสุนัข
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติกรณีทารุณกรรมสัตว์

เพื่อจะเจรจากับเจ้าของสุนัข
แล้วก็ต้องอายัดสุนัขเอาไว้นะคุณนะ
พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งกับเจ้าของบ้าน
สุดท้ายเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของสุนัขเนี่ย
ยินยอมให้นำสุนัขไปเขาเรียกว่าไปอะไรดี

สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเจสซี่เป็นเพศเมียนะฮะ

ระหว่างที่เจ้าเจสซี่อยู่บนรถของเจ้าหน้าที่นะ
เจ้าเจสซี่มีอาการเหมือนดีใจ
เนี่ยคุณ เออบอกว่าเหมือนหนูหลุดพ้นออกมาจากนั่นแล้วอะ
แล้วเนี่ยดูสิคือมาอยู่ตรง ตรงที่คนขับอะแล้วก็เหมือนกับ
ใช่ มามาไซส์มาซุกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับแบบมันดีใจอะ โอ้โฮ
จริงมันน่าจะเป็นสุนัขที่น่ารักตัวหนึ่งนะคุณนะ
ใช่ เออนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ทางเพื่อนบ้านผู้หญิงที่แอบถ่ายคลิปไว้ได้บอก
โอ้โหตอนสุนัขตัวนี้ตอนเจ้าเจสซี่อยู่บ้านที่กับเจ้าของเนี่ย

มันไม่ได้แบบเริงล่าไม่ได้แบบ สายหางแบบนี้นะ ไม่ได้ลักษณะ

ก็นำเจ้าเจสซี่ไปรักษาที่คลินิกรักษาสัตว์นะฮะ

คุณหมอบอกว่าเจสซี่เอ้ยขนหนูอาจจะฟูอยู่
แต่ว่าตัวหนูผอมมากเลยนะฮะ

เพราะว่าผู้หญิงที่ถ่ายคลิปที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย

บอกว่าโอ้โหสุนัขมันเหมือนแบบขากระเพก
เพราะว่าจังหวะที่เขาแบบเหวี่ยงทุ่มลงไปฟาดลงไปที่พื้น
มันน่าจะเจ็บขาอยู่เพราะมันเดินแล้วมันกระเพกเลยนะ

ขาขวามีอาการบาดเจ็บนะครับ
หลังจากสัตวแพทย์ดูแลรักษาแล้ว

ที่สถานพักสัตว์ของทางมูลที่ก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องการเอาผิดกับเจ้าของสุนัขนะฮะ

ได้นัดชายชาวต่างชาติเจ้าของสุนัข
ไปให้ปากคำที่สนสุธิศาลในวันพรุ่งนี้
หากไม่มาตำรวจก็ต้องออกหมายเรียกต่อไป

แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้
แต่คุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตมัน
คุณก็ต้องดูแลใส่ใจมันด้วยนะฮะ

ใช่ค่ะคือทุกชีวิตแหละมีความรู้สึกมีความเจ็บปวดเนี่ยนะคะแล้ว